ล่ะคุณผู้ชมเรื่องของอุบัติเหตุแบบนี้ เกิดขึ้นได้ทุกที่จริงๆนะคะไปตรวจสอบกันหน่อยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะสร้างความเสียหายอะไรใ ห้กับใครในพื้นที่ไหนบ้างนะคะ ไปดูที่แรกกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมที่นี่นะคะที่อำเภอแม่สอดค่ะสภาพที่เกิดเหตุนี่นะคะก็จะเห็นว่ามีรถตู้ครับ ครับคันนี้นะคะเสียหายเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุแล้วนะคะทางด้านพันตำรวจเอกสังเวียนอินตากูลรองผู้บังคับการตำรวจภูธร อืม

คนขับรถเก่งเสียชีวิตนะคะส่วนทางด้านรองผู้บังคับการกับรถตะหมดเอกนายหนึ่งได้รับบัตรเจ็บสาหัสส่วนอีก๖คนบัตรเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกล้องจากหน้ารถตู้นี่แหละค่ะเพื่อที่จะไปหาข้อเท็จจริงต่อไปเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้ทางโค้งระมัดระวังกันนะคะครับส่วนอีกที่นึงนะคะคุณผ

ส่วนคนขับรถขยะอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ตรวจสอบนะคะเพราะว่าในรถเนี่ยคุณผู้ชม
แม่มีขวดสุราทิ้งเอาไว้อยู่ด้วย
ตำรวจก็จะต้องเร่งติดตามตัวคนขับรถบรรทุกขยะ

ทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บเสียหายเสียใจแบบนี้นะคะ ค่ะ
อีกที่หนึ่งที่ชนบุรีค่ะ
นายจิรโรธรุ่งกิจอนัญชัยอายุหกสิบปี
เขาเนี่ยค่ะโชว์พระเครื่องเหรียญหลวงตามหาบัวเลย

ช่วยให้แคล้วคลาดรอดตายจากเหตุขับรถกระบะ
จากถนนสุขุมวิทย์มุ่งหน้าเข้าเมืองพัทยา

มีรถกระบะอีกคันหนึ่งออกมาจากซอย
แล้วก็ตัดหน้ากระชั้นชิดค่ะ
นายจิรโรธขับรถอยู่ดีเบรกไม่ทัน

ก็เลยกลายเป็นว่าไปพุ่งชนรถกระบะอีกฝ่ายหนึ่ง
จนทำให้รถของนายเจรโรธเองเนี่ยนะคะ
พลิกตะแคงได้รับความเสียหาย
แต่ตัวนายจิรโรธไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
ก็เลยโชว์เหรียญที่ห้อยมาให้ดูกัน